ไปดูเรื่องราวของหนุ่มกลุ่มนี้หน่อยนะคะเพราะว่าเขารวมตัวกันมาจับปลา
ปลาที่จับเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวมันใช่ปลาจริงหรือเปล่า
จริงใหญ่มากเลยนะ

เละเทะหมด ค่ะ นี่

อย่างนี้ถ้าภาษาอีสานนี่ต้องพูดยังไงฮะ
ใหญ่ ยาย

ปลาตัวนี้คือปลาบึกหนักห้าสิบกิโลกรัม

เท่ากับ เออ เท่าดิฉันนะคะ คนนะคะ เอาสุ่มมาครอบเลยค่ะ เอาจริง ประมาณนั้นเลย เออตัวใหญ่จริงต้องใช้แรงคนตั้งหลายคนในการจับอะค่ะ ดูดีๆเอาขึ้นมา
ค่ะเอาขึ้นมาโอ้โหตัวใหญ่มาก ว้ายหิ้วปีกขึ้นมาเลย
โอ้โห ใหญ่จริงอะน่ะ เป็นปลาบึกเนาะปลาบึกก็คือปลาแม่น้ำนี่แหละเนื้อมันจะแบบมันๆเด้งๆนะไขมันหนึบๆเลยทีเดียว
ตัวข้างนี่อะไรดำอะ มาเอาใจทุกเหตุการณ์นะเราอะ อันนั้นมันหมา
จริงนะ ไปไหนเนี่ยมีหมามาเป็นสักขีพยานตลอดอะ นะคะแต่สุดท้ายอะ ไม่ ว่าจะคนไม่ว่าจะหมา มาดูการ จับปลาก็จับได้อย่างเรียบร้อย ครับ นี่ เอ๊ นี่นี่
ชิสา พอล้างออกมานี่ผม นึกว่าปลาโลมา ค่ะ เหมือนฉลาม เออคล้ายคล้าย เหมือนกันเออ ปลาบึกปลาบึก ค่ะมัน เหมือนปลาโลมา แต่มันคือปลาบึกนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคุณคนจะดราม่าปลาบึกเขาทานกันจริงๆ
ทานได้ทานได้ก็เป็นปลาน้ำจืดนะคะก็ทานกันอร่อยหลายอย่างเอาไปต้มโคล้งบ้างเอาไปยำเอาไปลวกจิ้มได้หมดเลย
แบบนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ จริงตัวใหญ่จริงอะเขาจับได้ขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวไปแบ่งสรรปันส่วนกันไปเนาะเอาไปขายบ้างก็ว่ากันไป
แต่ว่าอันนี้เหมือนกับเขาในการวิทย์น้ำออก เพื่อที่จะจับปลาแล้วเดี๋ยวก็คือให้มันเกิดวัฏจักรใหม่
เดี๋ยวก็จะมีการปล่อยพันธุ์ปลา ปล่อยพันธุ์ปลาบึกไปอีกเป็นช่วง

มาดูว่าจะใหญ่กว่าเดิมไหม ปล่อยให้มันโตก่อนสิ
ขอบคุณ TikTok ด้วยคุณนิรุธสองเก้าค่ะ ครับ